มีเรื่องที่ทำให้ทางด้านของผู้ประกอบการโรงแรมแถวแถวอำเภอสะดาวสงคราม
รวมทั้งนักท่องเที่ยวต้องตกอกตกใจ
จู่ครับมีใครก็ไม่ทราบเหมือนกัน
วิ่งเข้าไปในโรงแรมฮะเอาเท้ากระโดดถีบห้องพักห้องนู้นห้องนี้
คนพักอยู่ก็ตกใจสักพักหนึ่งเอาของเนี่ยไปคว่างปลา
กระจกของโรงแรมเขาเสียหายไปหมดเลยนี่ฮะภาพวงจรปิดจับได้
เดินขึ้นไปเนี่ยดุมเอาถีบห้องนี้ฮะเหมือนต้องการอะไรบางอย่าง นะ
คนที่เขาพักอยู่เขาก็ตกใจไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาเคาะห้องมากระทืบประตูอะไรขนาดนี้นะครับ
ก็ฝากเตือนเจ้าของโรงแรมทุกที่นะครับแถวแถวอำเภอสะดาวที่สงขราม
รวมทั้งนักท่องเที่ยวต้องระวังกันด้วยแต่ล่าสุดจับได้แล้วนะ
นายคนนี้เขาคุ้มครั่งครับเสพยาจนหลอนแล้วก็เข้าไปในโรงแรมนะฮะไปก่อเหตุ
จะไปพังข้าวของเขาสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ถูกนำตัวไปดำเนินคดีแล้ว นะครับ
กล้องวงจรปิดของโรงแรมฟิราเทลในซอยไทยจังหลนยี่สิบสอง
เทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะดาวสงขราเขาจับภาพไว้ได้
ผู้ชายคนนี้สักอายุสักประมาณสี่สิบปีนะครับเนี่ยขี่รถเข้ามา
เสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสามส่วน
ขี่รถเข้าไปจอดที่บริเวณหน้าโรงแรมครับ
แล้วก็เดินเข้าไปโดยที่ไม่พูดจากับใครเลย
ขึ้นลิฟต์เองครับหน้าเคาน์เตอร์ขึ้นไปที่ชั้นสามมุ่งตรงไปที่ห้องสามศูนย์
เคาะสักพักหนึ่งแล้วก็ใช้เท้าเนี่ยถีบประตูห้อง

โดยห้องที่เขาไปถีบเนี่ยไม่มีคนอยู่

เสียงดังเหมือนกันตอนที่เขาพยายามจะถีบเข้าไป
นะครับ พอถีบสักพักหนึ่งตะโกนเรียกสักพักหนึ่งไม่มีคนเปิดตัวเขาเองก็ลงมาครับโดยการเดินลงบันไดกลับไปที่รถจักรยานยนต์ของตนเองที่จอดอยู่หน้าโรงแรมครับนะแล้วก็ไปหยิบก้อนหินที่เอามาด้วยเนี่ยฮะ เดินไปที่หลังโรงแรมครับซึ่งเป็นทางไปห้องน้ำสาธารณะ นี่ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาก้อนหินเนี่ยขว้างใส่ ประตูกระจกของออฟฟิศจนแตกเลย นะฮะแล้วก็ออกไปที่รถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ออกไปหน้าตาเฉยแบบนี้ ค่ะ
ครับเห็นคลิปคนก็เอ๊ะทำไปทำไมเป็นอะไรมานะครับหลังจากเกิดเหตุนะฮะมีนักท่องเที่ยวบางคนที่เขาอยู่บนชั้นสามเนี่ยเขาได้ยินเสียงแล้วก็เห็นเหตุการณ์ด้วยก็พากันเช็คเอาออกเลยครับค่ะด้วยความกลัวอ๋อไม่รู้ว่าเขามาก่อเหตุร้ายอะไรหรือเปล่าจะมาคือภาคภาคใต้มันจะมีเหตุอะไรแบบอืมอ่าไม่สงบบ่อยก็
แรมแห่งนี้คือนายอัศดาวุฒิหงอัครพันธ์อายุยี่สิบเก้าปีก็บอกว่าคือไม่รู้เลยว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแต่ว่าดูแล้วจากภาพเนี่ยเหมือนจะเมายามาครับอันนี้เป็นเจ้าของโรงแรมนะฮะ เขาบอกว่าคนที่มาก่อเหตุน่าจะเมายามาแล้วก็น่าจะมีอาวุธติดตัวมาด้วยเพราะว่าเข้ามาด้วยความโมโหเหมือนโกรธใครมาแต่ก็ไม่ทราบว่ามีจุดประสงค์
อะไรที่ถึงทำแบบนี้นะครับ โมงครึ่ง ก็มี ชายลักษณะการคล้ายคนเมายาเสพติดแล้วเข้ามาอาละวาดภายในโรงแรมแล้วก็ทำทรัพย์สินเสียหายก็คือกระจกแตกแล้วก็ไปถีบประตูห้องพัก ทำให้ลูกค้าเนี่ย พากันเช็คเอาท์ออก ก็เลยเกิดเกิดเกิดความหวาดกลัวขึ้นนะ
เบื้องต้นนี้เราพอจะทราบไหมคะว่าเป็นคนที่ไหน ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยคือเข้ามาด้วยลักษณะอาการคือคนเมาแล้วก็มีความโกรธผมว่าน่าจะเกิดจากความระแวงหรือเขาจะมาหา
เพื่อสุ่มหาห้องพัก
อัศดาวุฒิเจ้าของโรงแรมนี้ก็ยังฝากเตือนไปยังผู้ประกอบการ
กิจการห้องพักหรือว่าโรงแรมด้วยนะครับระวังบุคคลที่มีพิรุธแบบนี้
หรือว่าเป็นบุคคลต้องสงสัยที่จะเข้าไปอาจจะไปก่อเหตุ
ทำร้ายนักท่องเที่ยวก็ได้ โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บ ค่ะ
เขาไม่ได้เจอใครไม่ได้ทำร้ายใครแต่ว่าพยายามจะเข้าไปห้องนี้ห้องสามศูนย์สามนะครับ
ล่าสุดเนี่ยโรงแรมก็ได้บ่อแสแล้วนะฮะผู้ชายคนนี้
แล้วก็เตรียมนำตัวเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ